ครับก็จริงๆวันนี้ก็คืออยากจะมาจะมาพูดเหมือนกันแหละในสิ่งที่เราอยากจะมาพูดให้กับแฟนๆทุกคนได้เข้าใจนะครับว่าความจริงเป็นยังไงใน

ก็เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องของการ

เขาเรียกว่า โพสต์อีเวนต์ต่างๆ งานต่างๆ แล้วก็กำลังใจต่างๆจากแฟนๆทุกคนที่ที่เราได้รู้จักอะไร
ก็จะมีเรื่องราวส่วนตัวบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็มีการบล็อก คือเหตุผลที่ผมบล็อกเนี่ยนะ
เฟซบุ๊กของผมนะครับว่าจะเป็นเรื่องของ ข่าวต่างๆที่เราได้ได้ได้ โพสต์ลงไป

ก็จะมีวันนั้นเนี่ยที่เราได้มีการจัดคอนเสิร์ต
ก็เสร็จงานปุ๊บก็กลับมาบ้าน
แล้วก็มามานั่งอ่านคอมเมนต์ต่างๆ
เห็น feedback ต่างๆของคนที่ที่ไปดูวันนั้นนะครับ

ที่เราที่เราเลือกบอกผม ผมต้องขอโทษทุกคนที่ที่ผมบอก
เพราะว่าสาเหตุที่เราบล็อกเนี่ยเพราะว่า

ของการใช้คำพูดต่างๆแล้วก็
คือถ้าว่าผมอย่างเดียวเนี่ยไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก
แต่ว่ามันเป็นการทำให้กลุ่มแฟนคลับคนอื่นๆ
คนอื่นที่เขามองเรามาเนี่ย มัน

มันมีความขัดแย้งกันระหว่างแฟนคลับกับตัวผม ก็เลย
ต้องขออนุญาตบอก ซึ่ง
อีกหนึ่งอีกหนึ่งเรื่องที่ตามมาคือบอกว่า
เหตุผลเพราะว่าไม่เห็นด้วยเรื่องความรัก
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริง

ถึงบล็อกพวกนี้ไปที่เขาแบบว่าไม่เห็นด้วย
หรือว่า แอนตี้เรื่องความรักของผมกับน้องมาลีนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าผม ไล่บล็อกจริงๆคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย
คงมากกว่า ห้าถึงหก คน คงมากกว่านี้เยอะมากๆ
แต่ว่า อย่างที่บอกไปว่าที่เราเลือกบล็อกเนี่ย
เพราะว่าสาเหตุคือว่าเราไม่อยากให้เกิดความขัดแย้ง
ว่าความไม่เข้าใจของเจตนาของผมที่มีต่อแฟนคลับก็เลย
ก็เลยได้มีโอกาส รับไป
คือผมไม่ไม่อยากลงรายละเอียดรายละเอียดอะไรเยอะนะครับเรื่องของ
คำพูดต่างหรือว่าสิ่งที่เขาได้โพสต์ ว่าผมมา
ครับแต่ว่าด้วยด้วยผมว่า เราเองก็มี Facebook ของเราส่วนตัวแล้วก็
ทุกวันนี้คนจะโพสต์ว่าอะไรก็ได้ในในโลกโซเชียลจะว่าใครก็ได้
แต่ว่าทำไมเราถึงไม่มีสิทธิ์ บล็อกใครก็ได้เหมือนกัน
ซึ่งผมเข้าใจอยู่แล้วว่า การที่เรา เปิดตัวมีแฟน
ผมทำใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเฮ้ยมันต้องมีทั้งสิ่งที่คนที่เห็นด้วยและคนที่ไม่เห็นด้วยแน่นอนอยู่แล้ว
แต่ว่าผมโชคดีที่ว่า ไอ้สิ่งที่เราคิดไว้อะมันมันดีเกินคาดมากๆ
คือมันมีคนกลุ่มน้อยมากที่เขาแบบโอเคผมอาจจะไม่ได้เห็นทั้งหมด
แต่ว่าเท่าที่ผมสัมผัสมานะครับผมผมรับรู้ว่า
มีคนที่แบบเยอะมากๆข้างนอกที่ไม่ใช่แฟนคลับเราก็ตามที่ ที่ชื่นชอบแล้วก็
เกินคาดจากสิ่งที่เราคิดว่าพอวันหนึ่งเราเปลี่ยน

ให้ถึงเวลาที่เหมาะสมก่อนแล้วก็ให้ละครมัน on air ไปสักพัก
ก็เหมือนกับเรามีคนที่คอย

ด้วยอะไรเงี้ยฮะก็ก็ค่อยค่อยว่ากัน อย่างมารีเองโดนกระแสยังไงบ้าง ไม่
ครับน้องไม่มีกระแสอะไรเลยครับก็

นะครับแต่ว่าคือคนที่ที่ทำให้เกิดเรื่องนี้คือมันมันจำนวนเล็กน้อยมาก นะครับแต่ว่าก็ ก็ต้องขอโทษครับถ้าเกิดว่าสิ่งที่ผมทำไป
การบล็อกแฟนคลับ บางคนทำให้เกิดความเข้าใจผิด
ว่าหลายคนที่เคยติดตามผลงานผมมา
ต้องรู้สึกผิดหวังในตัวผมนะครับ
แต่ว่าก็คือผมรู้สึกว่า

แล้วก็เรารู้อยู่แล้วว่า

มีคนที่ติดตามเราน้อยลงทุกวัน

เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นธรรมดาของคนที่เป็นแฟนคลับ

ก็อยากให้ทุกคนได้ เข้าใจว่า

บอกว่าผมรักแฟนคลับแค่ไหน

ว่า เก้า ปีที่ผมอยู่ในวงการนี้มา

พวกเขาแค่นั้น เหมือนบางคนก็มองว่าเราเปลี่ยนไปมีแฟนอะไร แน่นอนครับ

ความเปลี่ยนไปอยู่แล้วนะฮะเรื่องของ แต่ละวันที่เราดำเนินไป
จริงแล้วไม่ใช่แค่มีแฟนหรอกทุกวันที่เราโตขึ้นมันก็เปลี่ยนไปอยู่แล้ว
แต่ว่าวันนี้พอเราพอเรามีอีกหนึ่งคนที่เรา ต้องดูแลเขาเพิ่มมาอีกหนึ่งคนเนี่ย มันก็
มันก็เปลี่ยนไปในผมว่าเป็นทิศทางที่ดีขึ้น ผม
เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นผมรู้สึกว่าผมอยากดูแลเขาอยากดูแลคนรอบข้างผมมากขึ้นครับ
แต่ว่าความรู้สึกที่เราอยากทำงานให้ดีต่อแฟนคลับก็ยังเป็นเหมือนเดิม
ผมยังอยากทำทุกงานให้ให้เต็มที่เหมือนเดิมแล้วก็ให้ทุกคนได้มีความสุขกับงานของผมเหมือนเดิม

อย่างที่บอกครับ ก็ก็ก็ขอโทษคนที่ที่เรามองไป
คือผม
คือผมไม่อยากลงรายละเอียดเยอะว่าทำไมกลุ่มนั้นถึงถึงได้ไป
คือมันไม่กี่คนเองแต่ว่าจริงๆแล้วผมเองก็ผิดที่ไปบล็อกเขานะฮะ
แต่มันก็คือวิธีการปกป้องความทุกข์จากผมที่คือไม่อยากเข้าไปเห็นสิ่งนี้
คือเขาไม่ได้ทำแค่แค่วันนั้นนะครับเขาทำมาเป็นระยะเวลานาน
ก็เลยรู้สึกว่าเออในเมื่อเขาไม่ได้รักเราเขาไม่ได้แบบรู้สึกอยากจะ present ด้านดีของเราให้คนอื่นได้เห็นเนี่ยเราก็
เขาคงไม่อยากเห็นของเราหรอกเหมือนกัน ก็เลยก็เลยเลือกบล็อกไป ก็คิดว่าคงจะ คงจะโอเคนะครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนได้แบบอืมเข้าใจว่าทำไปเพราะอะไรนะครับ เฟซบุ๊กครับ เฟซ บุ๊กครับ อันนี้เป็นการบล็อกใน เฟซบุ๊กใช่ไหมครับ อืม ถ้าสมมติหลังจากนี้มันจะมีคนเข้ามาต่อว่าอะไรเราอีกเราก็จะใช้วิธีนี้ เอ่อไม่
ครับไม่ครับ เนี่ยเดี๋ยวแฟนคลับก็จะเข้าใจว่าเออเราเวลาเราไม่ชอบใครหรืออะไรคือผมอะโดนด่ามาเยอะมากเมื่อก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีแฟนคนนี้คือผมไม่ได้เพิ่งมีแฟนคนนี้ครับคือก่อนหน้า
เนี้ยผมก็แบบมีข่าวอะไรเยอะมากๆนะครับลงแบบโซเชียลหลาก

พวกเขาแค่ไหนผมอยากทำทุกวันคือผมพูดเสมอว่าทุกวันนี้ที่มีผมได้

อยากให้ทุกคนได้เข้าใจว่าเออเราเองก็มีความมีความตั้งใจดีจริง ๆ กับกับกับทุกคนจริง ๆ